คราวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์รายใหญ่ที่ชัยนาธ

ท้ายที่สุดเจ้าของร้านสังขพันธ์นี้เสียชีวิตนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าการก่อเหตุครั้งนี้
ไม่น่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าคนไปออกกำลังกายเนี่ยไม่
พกของ อาจจะเป็นเรื่องของการยิงผิดตัวนะคะ นี่ตำรวจภูธรเมืองชัยนาทพร้อมกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการยิงยิงกันได้รับบาดเจ็บ บริเวณซอยชัยพรที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทนะคะ ครับ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยพบกับนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุเจ็ดสิบแปดปี
ตอนที่ไปเจอคุณผู้ชมนายอดีศักดิ์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าโดนปืนยิงที่บริเวณหน้าท้องสองนัด
แล้วเลือดไหลออกมาเยอะมากเลยค่ะนอนฟุบอยู่ข้างทาง
ก็เลยต้องรีบนำตัวนายอดีศักดิ์ส่งโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
แต่ท้ายที่สุดนายอดีศักดิ์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็ต้องมีการนำศพไปส่งชนะสูตรอย่างละเอียด
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไป
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสุกิตอรุณเริกทวิน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายนาฏ

ไม่เจอร่องรอยของปลอกกระสุนปืน
แต่ไปเจอย่ามทหารหนึ่งใบ
ยังไม่รู้นะว่าย่ามนี้เป็นของคนร้ายที่ก่อเหตุหรือเปล่า
ส่วนผู้ตายก็คือนายอดีศักดิ์เนี่ยนะคะ
เป็นข้าราชการเกษียณสังกัดกรมชลประธาน

เจ๊อิมเป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์
ทั้งปลีกทั้งส่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยนาธ

แรงจูงใจไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจสังขพันธ์
เพราะว่าผู้ตายเองก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่ว่าไปโดนยิงระหว่างที่วิ่งออกกำลังกาย
แรงจูงใจที่ก่อเหตุไม่น่าจะเกิดจากเรื่องของการชิงทรัพย์ด้วย
เพราะว่าปกติคนออกกำลังกายก็ไม่ได้พกของมีค่าอะไร

แต่อีกประเด็นนึงเนี่ยมันคือเรื่องของการประทุษร้าย
การทำร้ายกันหรืออาจจะเป็นการยิงผิดตัวก็ได้
เบื้องต้นค่ะตำรวจชุดสืบสวน
ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
นี่ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้
พบว่าเป็นผู้ก่อเหตุผู้ชายสองคน
ซ้อนมอเตอร์ไซค์สีดำไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ
แล้วคนขี่เนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ

เป็นหมวกไอ้โม่งปิดหน้าปิดตาเป็นหมวกไหมพรมค่ะ
เรามีภาพภาพนี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่า
คนที่ก่อเหตุทั้งสองคนนี้เขาหลบหนีไปเส้นทางไหน
แต่จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ชื่อว่านายวุฒิไกรจงกรเกตอายุ สามสิบหก ปี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมกลับบ้านพร้อมกับแฟน

เป็นตอนแรกผมยังคิดว่าเป็นเสียงประทัดเลย

แล้วหลังจากนั้นมีน้องที่เขาอยู่ใกล้เนี่ย
เขาวิ่งมาบอกว่ามีคนถูกยิงก็เลยรีบวิ่งไปช่วย
แล้วเห็นว่าคนเจ็บที่ท้องเลือดไหลเยอะเลย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจฟังคุณวุฒิไกรคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนประทัดดัง
ตอนนี้ก็มีน้องจากบ้านนี้เขาวิ่งออกมาว่า
มีคนโดนยิงก็เลย ออกไปดู
ตายเหรอฮะ ตอนนั้นคนเจ็บ เป็นยังไงบ้าง
คนเจ็บตอนนั้นคือนอนคว่ำหน้า แล้วก็หายใจอยู่
ครับแต่ไม่กล้าจับอะไรมากมาย

น่าจะเป็นช่วงท้องหรืออะไรสักอย่างนะครับ
พอเห็นรอยเลือด ก็เลยโทร

นักข่าวของเราไปถามลูกชายของผู้ตาย
ก็คือนายเอกชัยผู้เปี่ยมอายุสี่สิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าคุณพ่อไปออกกำลังกายแบบนี้ประจำเลย
แล้วก็ไปออกกำลังกายมานานแล้ว
ใช้เส้นทางตรงนี้เป็นประจำ
พอมีคนมาบอกว่าพ่อถูกยิง
ผมก็เลยรีบออกจากบ้านไปในจุดที่เกิดเหตุ

ว่าคุณพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใคร
คิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
แต่ลูกก็บอกว่าเรื่องนี้ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการทำคดีค่ะ